เขาออกมาโพสต์เรื่องราวบอกเล่าเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด

เขาบอกว่าคือเนี่ยคุณผู้ชมกล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ
มีรถคันหนึ่งเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วมาถีบรถเบนท์ของเขาคันนี้
ถีบทำไมลักษณะการถีบคือตั้งใจมาถีบเลย
เนี่ยคุณผู้ชมดูนะ อ่านี่มอเตอร์ไซค์ขี่ออกมาแล้ว
นี่ไง เห็นไหม ถีบรถ
ใช้เท้าถีบหรือหรือ
ไม่นะคือลักษณะก็อาจจะถีบแบบก็ถีบแหละ
แต่ก็ดูไม่รู้ว่าถีบแรงขนาดไหนรถบุบเหรอคะหรือว่ายังไง
คือเขาบอกว่าเขาหวาดกลัวเพราะว่าก่อนหน้านี้
รถที่จอดในซอยนี้ก็โดนราดน้ำกรด
เขาบอกว่าเขารู้สึกไม่ปลอดภัย
ก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์บอกเล่าไว้ในเฟซบุ๊คส่วนตัวนะคะ

นายวิจิตราวรพัฒน์กุลพงศ์เป็นยูทูบเบอร์ชื่อดัง
ไปแจ้งความร้องทุกข์กับสนโชคชัยตำรวจสนโชคชัย
แล้วให้ผู้สื่อข่าวมาดูนะคุณเนี่ยมาดูนะคะ
ในคลิปเนี่ยเขาบอกว่าเหตุการณ์เกิด ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน

กล้องวงจรปิดจับภาพได้อย่างชัดเจน
เห็นแล้วนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นไม่เล่าซ้ำแล้ว
ทีนี้เจ้าของเพจเซย่าบอกว่า
หลังเกิดเหตุไปแจ้งความกับตำรวจที่สนโชคชัย

แต่ยังไม่มีการเรียกคู่กรณีมาตกลงหรือเจรจา

สร้างความหวาดกลัวให้กับตัวเธอแล้วก็ครอบครัวเธอเป็นอย่างมาก
เพราะอะไรเพราะว่าเมื่อสี่มีนาคมที่ผ่านมา
อันนี้นะคะคุณผู้ชมกล้องวงจรปิดจับภาพอย่างชัดเจนอีกกล้องหนึ่งค่ะ
เกิดเหตุการณ์รถของหุ้นส่วนของเธอเนี่ยที่เข้ามาจอดภายในซอยเนี่ย
ถูกน้ำกรดสาด รถได้รับความเสียหาย
อันนี้ค่ะ รถได้รับความเสียหายนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วเจ้าของเพจเซย่าก็เลยบอกว่า

อืม โอ้ยคุณแล้วเวลาสีเป็นอย่างเงี้ยกว่าจะซ่อมเนี่ยแพงนะนานด้วย เห็นไหม
เขาบอกว่าบ้านหลังนี้เขาซื้อมาอยู่อาศัยสักประมาณสี่ปีแล้วคือ
ก่อนหน้านี้ไอ้ซอยที่มันเป็นซอยเกิดเหตุเนี่ย
เป็นถนนสาธารณะเป็นคือใครใช้ก็ได้อะ
ที่สุดแล้วเขาบอกว่าก็คงต้องพึ่งศาล
และค่ะสารน่าจะเป็นคนที่ชี้ขาดได้ว่า
ซอยนี้สามารถใช้ร่วมกันได้หรือไม่อย่างไร

เพราะว่าซอยคุณดูสิซอยกว้างสักประมาณ สามถึงสี่ เมตร
สัญจรยากลำบากต้องใช้ความระมัดระวัง

ถ้าเกิดว่าเขาจอดรถขวางอะไรยังไงก็แล้วแต่

ไม่ต้องใช้เท้าถีบรถเขานะคะ
อันนี้คุณผู้ชมโพสต์ขอความเป็นธรรมแบบนี้นะคะ